เอาไปดูต่อกันที่คอนเสิร์ตดีเอาใจวัยมันกันหน่อยค่ะ
เขาเรียกว่าจ๊อกพาศิลปินสุดฮอตอย่างสแตมอภิวัฒน์ยังโอมดูแอนวาว
มาโปรโมทคอนเสิร์ตใหญ่จัดเต็มแน่นอน สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้มีอะไรแซ่บบ้างจัดไปจ้ะ
ก็มาเป็นแบบว่ารวมกันอยู่ในนี้แล้วก็มีศิลปินมากันเยอะมากเลยค่ะ
ก็เราจะมีการแจมกันของหลายศิลปิน

แล้วใส่ไข่ไหมคะพี่เสกใส่ไข่ป่ะคะ?
แล้วแต่พี่อะพี่
ก็ครับครั้งแรกของเรานะ
ครับ ยังครับ แล้วก็ครั้งสุดท้าย

เดี๋ยวผมให้ยังองค์จัดการนะ